คุณผู้ชมครับในช่วงเช้าแบบนี้ไปดูบรรยากาศ
ด้านหน้าจุดคัดกรองถนนกรยามัยตรีนะครับ

ตอนนี้มีประชาชนจำนวนมากนะครับ
ที่ไปปักหลักรอโดยไม่หวั่นอุปสรรค

แม้ว่าเมื่อคืนนี้โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

แต่ประชาชนก็รอตามคิว
เพื่อจะเข้าคิวในจุดคัดกรองต่าง
ทั้งเก้าจุดที่ทางหน่วยงานจัดไว้นะครับ

รายงานสดมาจากจุดคัดกรองถนนกรยานมัยตรี
ด้านหน้ากระทรวงมหาดไทยครับ ตรงนี้คือบริเวณด้านหน้าจุดคัดกรองถนนกัลยาณไมตรีนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกผมขออธิบายสั้นๆ
ผมคือกระทรวงกลาโหมจุดคัดกรองอยู่ด้านหน้านะครับ
แล้วก็ข้างข้างขวาของผมคือกระทรวงมหาดไทย
ผมยืนอยู่บนถนนบำรุงเมือง
ซึ่งภาพบรรยากาศตอนเช้าในวันนี้จะเห็นนะครับว่า
มีประชาชนเริ่มมาปักหลักอยู่ริมฟุตบาท
ริมทางเท้าของถนนบำรุงเมืองแล้ว
และภาพที่เห็นในตอนเช้านี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ร่องรอยของน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก

แต่ว่าจากการสอบถามประชาชนที่มาปักหลัก
ส่วนใหญ่มาปักหลักตั้งแต่เมื่อวาน
บอกนะครับว่าฝนหรือสภาพอากาศนั้น
ไม่เป็นอุปสรรคต่อสิ่งที่เขาเกิดขึ้น
สิ่งที่เขาจะรอจนกระทั่งวันพรุ่งนี้เวลาห้านาฬิกา
ผมจะขอสัมภาษณ์ตัวแทนประชาชนหนึ่งคนครับ
ที่เดินทางมารอที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้

รู้สึกท้อไหมครับเมื่อคืนเจอฝน
แล้วก็วันนี้ก็มีความเป็นไปได้ว่า

ขอให้เป็นหนึ่งในสี่หมื่นคนค่ะ

และนี่ก็คือเสียงของตัวแทนประชาชนนะครับ

หลายคนก็คงจะคิดเหมือนกันว่า
ฝนหรืออุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้น
หลังจากนี้ภายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้

นอกจากประชาชนที่มารอริมทางเท้า

จากการตรวจสอบสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบนะครับ

มีประชาชนมารอที่บริเวณถนนอัสดางตรงนู้นนะครับ
ยาวจนเกือบจะไปถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์แล้วครับ
และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นล่าสุดที่นี่นะครับ
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากบริเวณด้านหน้าจุดคัดกรอง
ถนนกรยานมัยตรีครับ